สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
อยู่กันกับพลอยแล้วก็เชอรี่เช่นเคยค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะทางเพจ Spotlight Thailand เขาออกมาไลฟ์ขู่นะคะว่า
ไม่ให้แรปเปอร์ชื่อดังอย่างยังโอมเนี่ยไปที่จังหวัดภูเก็ตอีก
เนื่องจากว่ามีความเข้าใจผิดกันบางประการนะคะในงานอีเวนต์งานหนึ่ง
ซึ่งมีรายชื่อของโต้งทูพีอยู่ด้วยแต่ว่าล่าสุดค่ะทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันไปได้ด้วยดี
ด้านหวานใจอย่างสาวปรางกัณรันเองก็ออกมาบอกว่าโหรู้สึกโล่งใจเหมือนกันนะ
ส่วนเรื่องความไว้ใจที่มีต่อหนุ่มโต้งที่ตอนนี้เนี่ยฮอตเป็นพิเศษเจ้าตัวบอกเลยว่ายังเต็มร้อยอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ปังรู้จักเขามาก็แปดปีปังก็รู้จักเขาในรูปแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็มันก็อยู่ที่เราด้วยเราก็ต้องเชื่อใจเขาเนาะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเขาเองก็ต้องทำให้เราเชื่อใจด้วยแหละเราถึงอยู่มาได้ขนาดนี้
เราต้องให้สเปสในการทำงานอยู่แล้วเขาเองก็ให้สเปสในการทำงานของปาง
เวลาถ่ายละครอะไรบางอาจจะหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาเหมือนกัน
เพราะว่าแต่จริงเขาก็น่ารักหมายถึงว่าเขาก็จะโทรมาก่อนเล่นเล่นเสร็จก็จะบอก
มั่นใจก็อยากให้เขาทำให้เรามั่นใจแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ

เออมีฝากบอกผ่านสื่อนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องที่สาวปรางโพสต์ขอรับเงินบริจาค
เพื่อช่วยเหลือชาวเชียงใหม่ที่ประสบกับปัญหาไฟไหม้บนดอยหลวงเชียงดาว
ซื้อชุดป้องกันไฟและขอรับบริจาคอาหารแห้งให้กับคนในพื้นที่นั้น
เจ้าตัวเองก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีส่วนช่วยกระจายข่าว
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่พอเห็นภัยธรรมชาติแบบนี้แล้วเนี่ย
ไม่อยู่นิ่งไม่นิ่งนอนใจนะคะรีบออกมาให้ความช่วยเหลือโดยการเป็นกระบอกเสียงผ่านโซเชียล เนี่ยแหละ ใช่ ค่ะ
แต่หลักส่วนหนึ่งก็เกิดจากน้ำมือของมนุษย์เหมือนกันนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้มันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยดับไฟเนี่ย
เขาเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วยนั่นเองนะคะก็อย่างที่รู้รู้กันอยู่เนาะตอนนี้ทางภาคเหนือเนี่ยอากาศไม่ดีเลยนะคะ
ก็ดูกันด้วยแล้วกันอย่าเผานะเห็นที่ไหนเผาแจ้งตำรวจไปเลยนะคะ
จะได้หายใจกันแบบสบายปอดนิดนึงนะจ๊ะ